นายซาลาอับเดลสลามผู้ต้องสงสัยเหตุวินาศกรรมที่กรุงปารีส

ที่จะถูกส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนไปยังฝรั่งเศส
ทำกลางการจับตาจากหลายฝ่ายว่าเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับเหตุโจมตีล่าสุดที่กรุงบรัสเซลหรือไม่นะครับ
ขณะที่ตอนนี้มีความเป็นไปได้ว่าผู้ต้องสงสัยก่อเหตุวินาศกรรมที่กรุงบรัสเซล
อาจจะมีมากถึง ห้า คนครับ
ภายในสถานีรถไฟใต้ดินเมาเบกนอกจากนายคาลิดเอลบาคาอุยแล้ว
มีผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคน
โดยเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าผู้ต้องสงสัยที่เพิ่มขึ้น
มาเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่เกิดเหตุหรือไม่
หากข้อมูลนี้เป็นความจริงนะครับก็จะทำให้จำนวนผู้ต้องสงสัย
ก่อเหตุวินาศกรรมบรัสเซลเพิ่มขึ้นเป็น ห้า คน
จากเดิมที่มีการเปิดเผยออกมา สี่ คน
แบ่งเป็นผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุระเบิดภายในสนามบินสองคน
พี่น้องกับนายคาลิดผู้ก่อเหตุระเบิดที่สถานีรถไฟใต้ดิน
ขณะที่ผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคนซึ่งปรากฏในภาพวงจรปิดของสนามบิน
ขณะยืนอยู่กับผู้ต้องสงสัยอีกสองคน
เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุชื่อได้นะครับคาดว่าอาจจะรอดชีวิตและอยู่ระหว่างการหลบหนี
ก่อนหน้านี้ทางการตุรกีเพิ่งเปิดเผยว่าเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
ตำรวจตุรกีเคยจับกลุ่มนายบราฮิมเอลบาคาราอุย
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยก่อนจะในประเทศไปยังประเทศเนเธอร์แลนด์ในเดือนต่อมา
โดยทางการตุรกียืนยันว่ารายงานเรื่องนี้ให้เบลเยี่ยมทราบแล้ว
แต่กลับไม่มีการติดตามต่อจนเกิดเหตุร้ายในที่สุด
ผู้ต้องสงสัยก่อเหตุวินาศกรรมกรุงปารี
ซึ่งถูกจับได้ในกรุงบรัสเซลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวหลังเดินทางมาที่ศาลว่า
อับเดลสลามประสงค์ที่จะถูกส่งตัวในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนไปฝรั่งเศส
และจะไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจในการสืบสวน

ซึ่งก่อนหน้านี้นายอับเดลสลามพยายามสู้คดี
เพื่อยับยั้งการส่งตัวไปยังฝรั่งเศสมาโดยตลอด